เขาไปซื้อควายแม่ลูกอ่อนมาสองตัว

ปรากฏว่าโดนควายแม่ลูกอ่อนสองตัวมันคลั่ง

เหตุการณ์นี้คนเจ็บนะคะสามคน

เดี๋ยวดูจังหวะที่ควายมันคลั่งหน่อยค่ะคุณผู้ชม

วิ่งหนีตายกันสุดชีวิตเลยนะ

ใช่ ค่ะ ใช่ เขามัน ยาวนะฮะ
นี่ควิดคนจนคนเลือดท่วมเลยนะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เอ่ยตำรวจเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
ห้าสิบกว่าคนก็วิ่งหนีกระเจิงเหมือนกันค่ะ

เป็นเหตุการณ์สลดนะคุณป้าเสียชีวิตไปหนึ่งท่านนะ
ใช่ค่ะคุณป้าประเสริฐเทพสงเคราะห์นะคะ
อายุห้าสิบสามปีที่เป็นเจ้าของนี่แหละ

แล้วคุณป้าก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้านนา
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
อยู่ที่ตำบลศรีกระอางที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
นอกจากคุณป้าประเสริฐที่เสียชีวิตเนี่ย
คนได้รับบาดเจ็บนี่อีกสามคนนะ
มีนายสมทรงเทพสงเคราะห์อายุ สามสิบสอง ปีเป็น น้องของคุณป้า ประเสริฐเนี่ยค่ะไฟเรามันหลุดมาได้ไง
แล้วก็มีลูกสาวของคุณป้าประเสริฐก็คือนางสาวประพัดศรเทพสงเคราะห์
อีกคนนึงก็คือหลานค่ะนางสาวพัสราภามะลิทองอายุสิบหกปีค่ะสาม
คนได้รับบาดเจ็บก็โดนควายมันคลั่งแล้วก็ควิด
คือสามคนนี้ถูกส่งโรงพยาบาลก่อน นะฮะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยคุณป้าเนี่ย ใช่
พยายามไปใกล้เข้าใกล้ควายอีกคุณป้าก็เลยโดนควิดเป็นคนสุดท้าย
เอาจริงนะลูกสาวป้าไม่คิดว่าแม่จะโดนหนักขนาดนี้
แต่ลูกสาวบอกว่าตอนที่เห็นว่ารถพยาบาลเอาแม่มาเนี่ย
คือเลือดท่วมหน้าแล้วแม่ตาค้างลูกสาวช็อกเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยประสุทธิ์กู้ภัยเนี่ยต้องไล่ต้อนนะคะ
แล้วก็กระเจิงเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยตอนแรกเขาใช้ปืนยิงยาสลบยิงมาแล้วนะ
แต่เอาไม่อยู่จริงคุณผู้ชมเลยตัดสินใจไม่งั้นจะต้องทำร้ายชาวบ้านมากไปกว่านี้
ตัดสินใจเอาปืนยิงควายแม่ลูกอ่อนทั้งสองตัวจนมันตายกลางป่าค่ะ
แล้วก็ลูกควายสองตัวเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็เอาปืนยิงยาสลบเนี่ยยิงจนลูกควายสลบเนี่ยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุสลดจริงๆไปสอบถามก็รู้ว่าคนในครอบครัวนี้ก็คือนางประเสริฐเนี่ยนะคะ
ไปซื้อควายทั้งสี่ตัวมาเลี้ยงในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ทีนี้ช่วงที่มันเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวลูกสาวแล้วก็หลานสาวของนางประเสริฐนะออกไปดูควายที่คอก
เสร็จแล้วสังเกตเห็นอาการแล้วว่าเนี่ยอาการมันไม่ปกติเลยมันดูแบบดูกระฟัดกระเฟียดแปลก
ทีนี้ก็คิดว่ามันร้อนหรือเปล่าพยายามจะแกะเชือกแล้วก็เอามันหลบร่ม
แต่ปรากฏว่าพอพยายามจะเข้าไปใกล้เท่านั้นแหละมันก็เกิดอาการคลั่งเลยค่ะ
มาวิ่งชนแล้วก็ควิดจนทำให้ทั้งลูกแล้วก็หลานของคุณป้าประเสริฐได้รับบาดเจ็บ
แล้วตอนจังหวะนั้นเนี่ยป้าประเสริฐออกมาดูนะ ก็โดนควายเนี่ยมันขวิดจนเลือดท่วมไปด้วยอะค่ะครับ
ท้ายที่สุดเอาไปส่งโรงพยาบาลคุณป้าเสียชีวิต แล้วหนึ่งในผู้รอดชีวิตเนี่ยคือคุณลุงสมชาติจิตมั่นอายุ สี่สิบห้า ปีนะ
คุณลุงรอดตายเพราะอะไรเพราะว่าลุงเนี่ยแกล้งตาย โอ้
โดนควายแบบมันชนแล้วนะขึ้นเหยียบทั้งตัวแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยลุงถอดเสื้อให้ดูเลย
เนี่ยรอยที่มันเกิดขึ้น แล้วลุงเชื่อนะคะว่าพุทธคุณบารมีหลวงปู่ทวดพระสมเด็จแล้วก็หลวงพ่อเกิด
รัฐสภาคุ้มครองทำให้ลุงเนี่ยแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย

ลุงสมชาติคือคนที่รอดตายนะคะ ถ้าดวงไม่ดีตายไปแล้ว วิ่งก็ใส่
พี่เลยเหรอ แล้วพี่ทำไง นอนนอน นอนกับพื้นเลย แล้วแล้ว แล้วแล้วควายมันมันยังไงมัน วิ่งเอาชนเลยครับ นอนเลย ครับผมนอน นอนตาย
มันก็ยืนยืนเหยียบหลัง ชนเลยเหยียบเลย ดีนะตัวเองไม่เป็นไร โอ้ยนู่นอยู่ที่เขานู่นอยู่บนเขา อยู่บนเขาบนเขา อะเออสามสี่ อ๋อ เมื่อกี้นี่นะ อ๋อ เหยียบ

หลวงพ่อเกิด อ๋อ หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน
เนี่ยคุณลุงสมชายเขาบอกเลยนะบอกว่าตอนนั้นน่ะนะควายแม่ลูกอ่อนเนี่ย
อยู่ห่างประมาณสักยี่สิบวาพอแม่ควายเนี่ยนะมันเห็นปุ๊บ
วิ่งพุ่งเข้าใส่ลุงสมชาติเลยลุงสมชาติก็วิ่งอ้อมต้นไม้
หนีไม่ทันพยายามจะปีนต้นไม้ก็ปีนขึ้นไม่ได้ลื่น
ตกใจมากวิ่งอย่างเดียวค่ะเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็โดนควายชนที่กกหูไปรอบนึง
ทีนี้เท่านั้นไม่พอนะตอนที่โดนชนคุณลุงจับ
จับเขาควายแล้วก็ล้มตัวลงนอนแกล้งตายเลยแล้วควายมันก็เหยียบหลัง
แล้วก็ชนอีกเป็นสิบครั้งเลยค่ะ ใช่ค่ะ นี่คุณลุงโชว์พระให้ดูเลยนะฮะ
เนี่ยสรุปคือคุณลุงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะส่วนลูกสาวของคุณป้าประเสริฐบอกว่า
ตอนนี้ไม่เอาแล้วกลัวแล้วลูกควายสองตัวเนี่ยขายให้คนอื่นเลย
แล้วก็จะไม่เลี้ยงควายอีกแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ ขายไปแล้วนะฮะ ซื้อมาแต่ทำแม่ตายเนี่ยนะฮะ
แล้วศพของคุณแม่เนี่ยนะคะก็มีการตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอินประชาราม
เป็นเจ้าของซื้อมันมาเลี้ยงแท้สุดท้ายโดนมันควิดจนตายเลยค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ